กันว่าเลือกเมื่อไหร่เพื่อไทยก็มาเนี่ย มันไม่แน่ซะแล้วหรอก คุณทักษิณเองที่ผ่านมาก็จะฟันธงในช่วงเวลาใกล้ๆเท่านั้น
ว่าจะเดินหน้าหรือถอยหลัง
ดังนั้นเนี่ยพรุ่งนี้ก็ต้อง ต้องการความชัดเจนว่า
เอาหรือเปล่าถ้าเอาถ้าไม่นั่นก็เขา

โปรดติดตามตอนต่อไป